ใช่แล้วเดี๋ยวพาไปดูขบวนพาเรทของบรรดาคุณครูกันหน่อยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเราได้ดูแต่พาเรทเด็กนักเรียนใช่ไหม
วันครูทั้งทีไปดูขบวนพาเรทบรรดาคุณครูกันค่ะ
ว่าจะยอมแพ้เด็กเขาได้หรือเปล่า
เป็นยังไงคะคุณครูก็ไม่ยอมเหมือนกันนะจ๊
นี่เป็นภาพบรรยากาศขบวนพาเรทในงานแข่งขันกีฬาสีของข้าราชการครู
ในสังกัดสปภเลยเขตสามค่ะ
เรียกได้ว่าแต่ละสีนี่นะไม่มีใครยอมใครกันเลยนะคะคุณ
เรื่องอายุไม่เกี่ยงเอาไว้ก่อน

เลิศต้องเชิดที่สุดค่ะ
จัดหนักจัดเต็มกันได้มาแบบทุกคนเลย
งานนี้นะคะจัดขึ้นในหัวข้อคุณธรรมนำครูไทยสร้างเด็กไทยหัวใจซื่อตรง
เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์
ส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีความร่วมมือความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับครู
และครูกับประชาชนนะคะให้ตระหนักถึงความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรม
เพื่อปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนของชาตินั่นเอง
โดยก็จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในนะคะ
มีข้าราชการครูจากโรงเรียนต่างเข้าร่วมงานมากมาย
มีการเริ่มเดินขบวนจากวัดพลชัยไปตามถนนแก้วอาสา
ร้านค้าในตลาดถึงสนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลด่านซ้าย
เรียกได้ว่าสร้างความสนุกสนานคื้นเครงสนุกแบบสุดเลย
บรรดาครูที่เข้าร่วมขบวนพาเรทกัน
แล้วก็ยังสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านร้านค้าแถวนั้นได้อีกด้วยนะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีนะคะเป็นการต้อนรับวันครูวันนี้
ครูเนี่ยคือแม่พิมพ์ของชาติ
คือคนที่คอยอบรมบ่มเพาะสั่งสอนขัดเกลา
ให้เราทุกคนเนี่ยเติบโตมาแล้วมีทุกวันนี้ได้ใช่ไหม
ครูก็จะต้องมีวันที่อยากจะเป็นเด็กบ้างก็เลยจัดงานแข่งขันกีฬาสีแต่งาน
ทั้งหมดเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อความสมัครสมาธิสามัคคีทั้งนั้นเลยนะคะ
ครูจะได้มีการแบบมาพบปะกันระหว่างเขตพื้นที่ต่างด้วย
เห็นแล้วก็นึกถึงคุณครูนะในสมัยเด็กนะครับ
โอ้โหคุณครูผมนี่แต่ละคนเนี่ยในสมัยเด็กนี่ทำให้นึกถึงเลยนะ

ตอนสมัยเรียนอยู่มัธยมปลายที่จังหวัดพิศนุโลก
พิศนุโลกพิทยาคมอาจารย์เขาสอนฟิสิกส์
เวลาสอนไปได้ก็กินไปเคี้ยวไปตัวเริ่มขนาดนี้เลย ผมด้วย อาจารย์ใช่ไหมหรือคุณ
อาจารย์เขากินด้วย กินกินไปแล้วก็สอน คุณเผาอาจารย์

ก็ถึงพูดถึงไงอาจารย์เขาน่ารัก

อาหารขนมที่เขาแบ่งคุณใช่ไหม
คุณครูเนี่ยสอนให้เรานะรักในความรู้

ส่วนยูนะสอนให้รู้จักคำว่ารักนะ
จ๊ะ ไม่พ้นเลยนะเนี่ย